โควิดแบบนี้เนาะสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเลยคือ
น้ำใจคนบันเทิงค่ะก็มีให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
บ่อยเลยวันนี้เรามีตัวอย่างนะคะ
เป็นความดีค่ะที่เราได้ช่วยเหลือกัน
อย่างขวัญอุสามณีคุณผู้ชมค่ะ
นางเอกสาวคนนี้แหละแล้วก็คุณแม่
ก็ได้นำเข้ากล่องนะคะรวมถึงสเปรแอลกอฮอล์
มอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
ที่โรงพยาบาลบุษราคำค่ะ
ก็เป็นโรงพยาบาลสนามที่อยู่ที่เมืองทองธานีใช่ค่ะ
แล้วก็เธอเนี่ยก็ลงพื้นที่นะไปส่งมอบด้วยตัวเองเลย
แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าจริงแล้วเนี่ย

นมผงทั้งผ้าอ้อม
เพราะตอนนี้มีผู้ป่วยที่เป็นเด็กค่ะ
รวมถึงอาหารกึ่งสำเร็จรูปด้วยนะคะ
อาหารแช่แข็งรวมถึงวัคซีนที่ดี
แล้วก็มีคุณภาพด้วยค่ะ

คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวเหมือนกัน
ที่ลงมือทำกุญเชียงนะคะอบกรอบจ้ะ

ก็ไปส่งกันที่แถวสุขุมวิทย์ค่ะ
แล้วก็แคมป์คนงานพระรามเก้าสิบสามด้วยค่ะ
ซึ่งเธอเองขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่

คุณบอยพิษเมเกอร์คุณเจี๊ยบพิจิตราเนี่ยแหละค่ะ

ยังยืนยันด้วยว่าจะไม่ลดเงินเดือนพนักงานค่ะ
ล่าสุดนะคะออกมาทำถุงยางชีพแล้วคุณผู้ชม
แจกแค่ผักผลไม้แล้วนะคะเป็นถุงยังชีพเลยค่ะ
นะคะแล้วก็ส่งให้คนที่เดือดร้อนตามชุมชน
แล้วก็แคมป์คนงานก่อสร้างที่ตอนนี้เดือดร้อนกันเยอะจริงค่ะ
เช่นเดียวกับคนนี้ค่ะสวยใจบุญค่ะ

อุดหนุนขนมปังนะคะที่เป็นธุรกิจของคุณนิว

มอบให้กับทีมแพทย์โรงพยาบาลทหารผ่านศึก
แล้วก็โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เช่นเดียวกันกับคุณแม่คนสวยคุณตั๊กบงกฎนะคะ
ก็นำน้ำดื่มแล้วก็อาหารกล่องไปส่งมอบ
กับโรงพยาบาลสนามบุษราคำที่เมืองทองธานีนั่นเองนะ

เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ
รวมไปถึงผู้ที่ป่วยติดเชื้อโควิดด้วยค่ะ
แล้วก็ส่งต่อมอบให้กับแคมป์คนงานก่อสร้าง
ในเขตพระรามเก้าเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่น้อง
ต้องกักตัวในแคมป์อีกด้วยนะคะ
ปิดท้ายด้วยลูกทุ่งสาวข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะ

มอบให้กับองค์กรทำดีของพี่บุ๋มปนัดดา
เพื่อดำเนินการแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน
เดือดร้อนกันต่อไปนั่นเองค่ะ
เรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันนะคะคุณผู้ชม